ถือว่าเป็นการเตือนสำหรับใครที่อยู่บ้านเพียงลำพัง ครับ
อยู่บ้านแถวแถวหนองจอกมินบุรีอะค่ะมีคนร้ายเข้าไปขโมยของในบ้าน
แล้วคนร้ายก็พยายามที่จะข่มขืนเธอด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเธอยังแบบโอ้โหฮึดสู้อะฮึดสู้กับคนร้าย
แล้วก็มีน้องแมวที่เธอเลี้ยงไว้ช่วยด้วย แมวมาช่วยด้วยเหรอ
ใช่แมวมาช่วยจนเธอรอดได้อะค่ะผู้เสียหายชื่อว่านางสาวพลอยไพริน
อายุสามสิบเจ็ดนะคะโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่ามีโจรขึ้นบ้าน
สู้กับมันมันบีบคอเลยถีบเป้ามันแต่ไม่โดนเต็มแมวก็มาช่วย
มันปีนหนีไปทางหลังบ้านข้าวของถูกลื้อกระจายทั่วบ้าน
ตรวจสอบทรัพย์สินว่ามีอะไรหายบ้างมันทิ้งรองเท้าเอาไว้
ตำรวจกำลังมาเงินหายเครื่องเพชรหาย อื้อหือ
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบให้นะคะที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ทางเข้าออกมีหลายทางนะคะแต่ว่าหลังบ้านอะ
ติดกับคลอง ข้างบ้านติดกับถนนสายหลัก
แล้วก็เป็นสะพานข้ามคลองคาดว่าจะเป็นทางเข้าออกของคนร้ายอะนะคะ
ก็คือตรงจุดนี้ที่บานหน้าต่างมุ้นลวด
ยังมีรอยที่คนร้ายเอามีดกรีดอยู่เลยอะค่ะ จากการสอบถาม
คุณพลอยไพรินผู้เสียหายนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าช่วงตีสามครึ่ง
เมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่สิบมกราคม
กำลังหลับอยู่เลยเพราะว่ากลับมาจากเที่ยวกับเพื่อน
คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงอายุประมาณยี่สิบกว่าเองค่ะ
ใส่กางเกงฟุตบอลขาสั้นใส่เสื้อยืดสีดำโผล่มาข้างเตียง
เหมือนกำลังมองเธออยู่ว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
แล้วก็เหลือไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเธอบอกเธอเห็นว่าเงาตะคุ่มเนี้ย
มันถือมีดด้วยมีดปลายแหลม สักพักหนึ่งคนร้ายก็ตรงดิ่งมาหา
เอามือปิดปากขึ้นคล่อมเอามีดจี้เธอค่ะแล้วก็บอกให้เธอเงียบ
แล้วเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงล้วงหน้าอกเธอพยายามจะถอดเสื้อผ้าเธอ
หวังจะข่มขืนเธอบอกว่าโอ้โหเธอตั้งสตินะคะ
แล้วก็ออกอุบายทำทีชวนคนร้ายคุยครับ
ว่าเออเข้ามาทางไหนมาได้ยังไงคนแถวนี้เหรอเป็นคนที่ไหนเหรอ
คนร้ายก็ตอบนะครับแต่ตอบด้วยการแบบพยักหน้าหงึกหงึกอะค่ะอืม
เธอก็อาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอ ถีบคนร้ายค่ะ
หงายหลังตกเตียงเธอก็รีบตะโกนร้องให้คนช่วย
คนร้ายก็เลยตกใจวิ่งหนีแต่เธออะ เธอจิกหัวคนร้ายนะคะ
ครับ เธอจิกหัวคนร้ายเอาไว้แล้วก็กระชากลากดึงต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง
คนร้ายเป็นฝ่ายหนีสะบัดเธอแล้วก็หนีไปกระโดดออกจากทางหน้าต่างค่ะ
ถ้าเราแบบโดนข่มขืนหรืออะไรแล้วเราจะมีชีวิตยังไง
จิตใจเรามันจะเป็นยังไงเราคงอยู่บนโลกนี้แบบไม่มีความสุข
เราคงไม่ยอมแน่นอนนะคะจากนั้นก็ตั้งสติชวนคุยเข้าไปเรื่อย
เพราะอยากรู้ว่าเป็นต่างด้าวหรือว่าเป็นคนไทย
พอเขาเผลอเขาคิดว่าเรายอมเพราะว่าเราไม่ดิ้น
สักพักเราก็รวบรวมแรงแล้วเราก็แบบถีบเขาอะค่ะ
เด็นตกเตียงพอตกเตียงเสร็จเราก็ตะโกนเรียกให้คนช่วย
เขาก็คงตกใจตอนนั้นที่ว่าเราเรียกให้คนมาช่วย
กลัวว่าถ้าเกิดคนได้ยินแล้วมาลุมทำเขาอย่างนี้เขาก็วิ่งหนีอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ก็ต่อสู้กันอยู่เหมือนกัน อืมเนี่ยนะคะ

บอกว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามารื้อค้นของที่ชั้นบ้านชั้นหนึ่งของบ้านเธอ
แต่เธอหลับสนิทไม่ได้ยินเสียง
พอค้นข้าวของเสร็จคนร้ายก็บุกเข้าไปในห้องนอนเธอ
ทีนี้ค่ะโอ้โหเธอก็เป็นแผลเต็มเลยนะคะเพราะเธอก็สู้กับคนร้าย
เธอบอกว่าทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยนะคะมีเงินสด ห้าพันห้าร้อย บาท
มีแหวนเพชรหนึ่งวงมูลค่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แล้วก็มีร่องรอยคนร้ายกรีดมุ้งลวดที่หน้าต่าง
คนร้ายทิ้งรองเท้าสีแดงเอาไว้หนึ่งคู่ค่ะ
เธอบอกว่านี่คู่นี้ค่ะของคนร้ายนะคะ
บอกว่ามันไม่ใช่ของใครในบ้านเลยของคนร้ายแน่

เธอบอกว่าเธอไม่ได้สู้แค่คนเดียวตอนคนร้ายกำลังหนี
แมวค่ะที่เธอเลี้ยงเอาไว้ชื่อจากัว
แมวกระโดดกัดคนร้ายนะ
แมวกระโดดกัดแมวช่วยนะปกติได้ยินแต่หมาช่วยเนอะ
น้องหมาฉลาดช่วยนี่น้องแมวเขาก็ฉลาดนะคะ

เธอเองก็มีแผลอย่างที่ให้เห็นให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ

เธอก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเธอก็มาตรวจสอบความเสียหายที่บ้านเพิ่มเติม
เตียงเนี่ยเตียงยุบนะที่ตู้ปลายเตียงน่าจะเป็นตอนที่โจรกระโดดถีบ
เธอก็กระโดดถีบโจรด้วยเธอบอกว่าเธอเองไม่รู้เอาแรงมาจากไหนตอนสู้โจรอะนะ
บอกว่าหลังจากนี้นะคะเธอสั่งไปแล้วเหล็กดัด กล้องวงจรปิด
เซ็นเซอร์สปอร์ตไลท์มาติดให้หมดเลยเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวฟังคุณแม่นะฮะคุณแม่ของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
เส้นทางของคนร้ายมันน่าจะเข้าออกทางไหนแล้วจากนี้ไปจะเอายังไงกัน
บ้านนี้ไม่เคยมีโจรเข้ามาก่อน มันก็เพราะใครใครก็รู้ที่นี่บ้านตำรวจ
มันน่าจะเข้ามาสำรวจในบ้านแล้วเคยเข้ามาเดินวนรอบบ้านแล้วล่ะ
พอดูแล้วมันรู้ทางหนีทีไล่ดีขึ้นเพราะถ้าเป็นคนอื่น
ถ้าไม่เคยเข้ามาในนี้จะงงออกไม่ถูกแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับมัน
เผื่อมันย้อนกลับมา ก็นอนกอดปืน
นี่ฮะแม่บอกนอนกอดปืนเลยทีนี้ เผื่อมันจะกลับมาเอารองเท้า ค่ะ
ให้รู้ว่าเจ้าของบ้านเขานอนกอดปืนแล้ว นะครับ จริง
ก็ทางพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็สนหนองจอกนะฮะ
ไปเก็บหลักฐานต่างและกำลังเร่งติดตามจับตัวคนร้ายอยู่นะครับ